มีหนุ่มคนหนึ่งเขาเรียกรถแท็กซี่แล้วก็ขึ้นไป
แล้วก็ไปเจอแท็กซี่เนี่ยผู้จาลามกและที่สำคัญเมาด้วยนะ

ตัวเขา เองก็ ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ คะ อ๋อ ได้เหรอ ค่ะ
และตอนนี้กรมขนส่งก็กำลังตามหาตัวคนขับรถคนนี้อยู่ด้วย

ยังจะอวดอีกนะไม่มีสักใบ

ตำรวจยึดไม่ได้เพราะผมไม่มี ไม่มีไม่มีสักใบ
แล้วก็เนี่ยค่ะเสียงแบบแอ้เลยอะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คค่ะ

ในคลิปเนี่ยเป็นรถแท็กซี่หมายเลขททหาร
ลจุฬาสามสามสี่ศูนย์วงเล็บเจ็ดศูนย์สีเหลือง
คนขับก็มีอาการเมาสุรา
แล้วก็ดื่มสุราระหว่างขับรถกับพูจาหยาบคาย

ไปทำธุระแถวถนนกิ่งแก้ว

คนขับก็พูดแซวขึ้นมาแทรกขึ้นมาแบบลามก

ตอนนั้นชัดเจนแล้วเนี่ยว่าคนขับเนี่ยเมานะ

ดูแล้วเป็นอันตรายตลอดเวลาใบขับ
แถมพูดตลอดเลยว่าไม่รู้จักเส้นทางแถวนี้เลย

ไปได้ครึ่งทางตัดสินใจลงจากรถ

นะคะ ฟัง เสียงเขา เล่าหน่อย ค่ะ อืม ใช่ อะ น่ากลัว ค่ะ
ตอนขึ้นรถพี่เขาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรผิดสังเกตฮะ
เขาก็นิ่งปกติ
แต่พอดีว่าเพื่อนที่นั่งรถไปด้วยกันเนี่ยมี
เห็นตรงนั้นหรือเปล่าเห็นขนตรงนั้นหรือเปล่า
อะไรทำนองเนี้ยครับ ก็ก็คุยกัน
คุณผู้ชมคลิปนี้ตอนนี้ถูกแชร์แล้วก็เป็นข่าวแล้วนะ
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกเขาก็ติดต่อมาหาคุณอนุวัฒน์เนี่ยนะ

เบื้องต้นเนี่ยนะไปพบว่าบัตรประจำตัวผู้ขับรถเนี่ย

คือไม่ใช่คนในคลิปอะค่ะไม่ใช่คนคนเดียวกัน
ก็กำลังจะหาตัวอยู่เนี่ยนะคะว่าเป็นใคร
เพื่อที่จะนำตัวมาลงโทษตามระเบียบของกรมขนส่งค่ะ อืม